คุณคะมาต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้ค่ะ
เป็นคุณแม่ป้ายแดงแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ

หลายคนก่อนหน้านั้นก็จะรับทราบข่าวนะว่า

คุณแม่ก็มาตามหาลูกสาวออกสื่อด้วยนะคะ
เรื่องนี้ก็ยืดเยอะกันอยู่พักใหญ่ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณแจซอนนั้นก็คลอดแล้วนะคะ

ก็ได้เรื่องว่าคุณแจซอนลูกสาวของคุณแม่นั้นนะ

พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
โดยตั้งชื่อลูกชายว่าน้องเทคออฟ
แล้วก็ใช้ชื่อจริงว่าน้องเหนือเมฆค่ะ
สำหรับสุขภาพของทั้งคู่นะคะ
คุณแม่คุณลูกก็แข็งแรงเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ซึ่งคุณแม่มุกดานะคะก็ได้เผยความรู้สึก

พร้อมเล่าว่าต่อด้วยนะว่าทันทีที่พบกุญแจซอน
ลูกสาวตัวเองเขาก็เข้าโผล่กอดตัวเอง
แล้วก็ร้องไห้อย่างหนักเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกกับคุณแม่ว่าตั้งใจมาหลายครั้งแล้วนะ
แต่ไม่มีจังหวะแล้วก็โดนเบรกเอาไว้ค่ะ
ด้านคุณแม่ก็ได้สอบถามนะคะ
ถึงลูกสาวในช่วงชีวิตที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน

คุณแจซอนค่ะก็เล่าให้คุณแม่ฟังของเธอแบบนี้นะว่า

เริ่มจากไปซื้อบ้านอยู่กับสามีใช่ไหม

เพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ
พอหลังจากนั้นก็ไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกันค่ะคุณ
แล้วก็มีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ไม่ลงรอยกันนะคะจะทะเลาะกันนั่นแหละ
แล้วก็เธอก็โดนขู่บ่อยครั้งเธอว่าแบบนั้นนะ
ซึ่งในระหว่างนั้นค่ะเธอก็ต้องหางานเล็กน้อยทำเพื่อดูแลตัวเองด้วย

หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วท้องอยู่ทำงานทำไม

ซื้อสุนัขตัวหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ

จนต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยู่ประมาณห้าวันในระหว่างที่ตั้งคันนะคะคุณ
ทางด้านสามีนักบินเองค่ะ
คุณแม่ก็เผยนะคะว่ายังทำใจไม่ได้ที่จะให้อภัย
แม้ว่าฝ่ายชายจะเข้ามาขอโทษนะคะ
แต่ตัวคุณแม่เองเนี่ยก็ยังไม่พร้อมค่ะ

ให้รอดูต่อไปว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ
อันนี้ก็ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ไปสัมภาษณ์คุณแม่มาให้ฟังกัน

ไปเยี่ยมรวมไปถึงน้องสาวอีกสองคนของคุณแจซอนด้วย

แบบนี้เชื่อว่าปัญหาหลายอย่างหลังจากนี้น่าจะคลี่คลายได้ดีขึ้นนะคะ
คอมเมนต์เขาบอกกันว่าอย่างนี้คุณ
เนี่ยเวลาลูกผู้หญิงเราเนี่ย
พอได้คลอดลูกมาจะได้รู้ซึ้งถึงความเป็นแม่
จะได้รู้ว่าคุณแม่เรารักเรามากขนาดไหน

หลายคนถามว่าแล้วคุณแม่รู้ได้ยังไง
เรื่องโรงพยาบาลเนี่ยคุณแจซอนนะคะก็ไม่ได้ติดต่อกลับไป
แต่ว่าน้องสาวเองทุกทีส่งไลน์ไปจะอ่าน
แต่ว่าทุกวันนี้ส่งไลน์ไปเอ๊ะทำไมไม่อ่าน
ก็เลยสงสัยคุณแม่ก็เลยบอกสงสัยคลอดแล้วมั้ง
ก็เลยเดินทางเซนต์ของคุณแม่เดินทางไปหาด้วยตัวเองเลย
แม่ลูกก็ได้เจอกันเรียบร้อยนะคะ

ขอให้ลูกชายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คุณแจซอนแข็งแรงไวด้วยนะคะ